คือตอนนั้นเธออายุสี่สิบหกปีเมื่อสี่สิบปีเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนื่องจากว่าเดินทางมาขอที่นี่
กลับมาหนึ่งทศวรรษสิบปีเต็มเธอกลับมาที่เดิมค่ะ
กะว่าจะมาขออีกเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะ

ที่ไหนพี่เบิร์ตเราคุ้นไหม
วัดสว่างอารมณ์นครปฐมพระอาจารย์แป๊ะ
เราพาไปบ่อยนะคะแล้วเธอมาขอเมื่อสิบปีที่แล้ว

นี่ค่ะบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ตอนนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมแล้วค่ะ
มีบรรดานักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะโดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้รูปหล่อเท้ามหาพรมสี่หน้าแปดกร
ความสูงห้าเมตรแหมบอกตัวเลขหมดเลยนะคะ
แล้วก็รูปหล่อทาเวสวันที่เชื่อว่า
มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีค่ะ
คุณหนูรัฐสุขวงอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
เล่าบอกว่ามีความศรัทธาและมีความเชื่อต่อเท้ามหาพรม
และท้าเวสวรรณเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ก็เลยให้ลูกหลานพามาไหว้ขอพรขอโชคขอลาบแหมคนเรานะ
ถ้าจะเชื่ออะไรสักอย่างแสดงว่าสิ่งที่เคยขอ
มันเคยได้ผลต้องประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะถูกค่ะเพราะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นมาขอที่นี่แหละถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนนั้นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือ
รางวัลเนี่ยได้ใบละสองล้านบาท
ก็คู่หนึ่งก็ได้สี่ล้านบาทตอนนี้เพิ่มรางวัลมาแล้ว เอ่อ อืม
ใบละสามล้านคู่หนึ่งก็หกล้านนะคะ
การขอพรสำหรับงวดนี้
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
เลขสามตัวเพราะเสี่ยงสามครั้ง
บอกว่าจะเอาเลขที่อยู่ในมือไปหาซื้อลอตเตอรี่
คุณผู้ชมหาซื้อลอตเตอรี่ยังไง

ก็ถ้าถูกก็จะมาทำบุญอีกรอบค่ะ

ฮะ เหรอ เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาเหรอ ปีห้าสี่ที่ไหนคะ ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ อ๋อ อ๋อวันนี้ก็เลยมาขอพรพระพรหม
โอ้ยโชคดีจังเลย ขอที่นี่ที่วัดสว่างอารมณ์แต่ไปซื้อลอตเตอรี่ที่กรุงเทพ
ปุ๊บปั๊บรับโชคไปนะปีห้าสี่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตามความเชื่อโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าเท้ามหาพรม
จะสามารถบันดาลสิ่งที่พึงปรารถนาได้ร้อยแปดประการ
เมื่อกลับไหว้ขอพรก็จะประสบความสำเร็จดังหวัง การงานเอ่ยธุรกิจเอ่ยนะคะ
ส่วนท้าเวสวรรณก็เชื่อว่าจะช่วยปกป้องภัยอันตรายจากพูดผีปีศาจ
แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ยังบันดาลโชคลาภ
ความร่ำรวยให้กับคนที่บูชาอีกด้วยเห็นไหมในมือรวยรวย